เรื่องนี้ได้ไหมคะศพปริศนาชายชุดแดงที่ว่ามีต้นกระถิ่นนรงคลุมเอาไว้อะ
ตอนแรกเขาตามหากันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นถูกฆ่าจากไหนยังไง
ตำรวจเก่งมากนะคะวันนี้รู้เรื่องราวแล้วปริศนาคลี่คลาย
ชายคนนี้ถูกเพื่อนเอาศพมาทิ้ง เรื่องราวเป็นยังไงไปฟังนะคะ อ้าว
ดูจากกล้องวงจรปิดก่อนเลยนี่นี่คือเห็นชายเสื้อแดงใช่ไหม
นอนอยู่ในรถพ่วงข้างส่วนคนเสื้อเขียวเนี่ยคือเพื่อนของเขาค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีขาวดำทะเบียนสามกศหนึ่งหกสามหนึ่งชลบุรีแบบพ่วงข้าง
ขี่เอาเพื่อนเนี่ยนอนอยู่ในพ่วงข้างไปด้วยเอาศพเพื่อนไปทิ้ง
เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นแบบนี้ก่อนเล่าไล่เรียงเหตุการณ์ตามไทม์ไลน์เลยนะคุณผู้ชม
มีคนไปเจอศพชายชุดแดงคนนี้นอนตายปริศนามีกิ่งต้นกระถิ่นนรงคลุมอำพรางไว้
ศพอยู่ในที่ดินว่างเปล่าซอยหนองเหียงหมู่เก้าอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อหลายวันก่อน
ตำรวจก็สืบสวนขยายผลกันเลยค่ะชุดสืบสวนภูทรภาคสอง
และสืบสวนสพบังละมุงแกะรอยจากวงจรปิดกว่า ยี่สิบ ตัวในรัศมี ห้า กิโลเมตร
ไปเจอเบาะแสสำคัญตามภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วก็เลยไปตามหาผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้
หม่องเตยวัยสี่สิบปีสัญชาติเมียนมาเป็นเพื่อนคนตาย
คนตายเป็นชาวเมียนมาร์เหมือนกันชื่อชอมินอายุสามสิบแปดปี
ทั้งคู่เป็นแรงงานก่อสร้างในแคมป์คนงานพื้นที่หมู่เจ็ดหนองปลาไหลอำเภอบางละมุง
ตำรวจคุมตัวหม่องเตยได้เมื่อวานก็สอบปากคำคุยกันอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะ
หม่องเตยถึงจะยอมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพราะว่าเขาเองอยู่ในอาการคล้ายคนเมาตลอดเวลา
ก็มีนายอารีประธานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นล่ามให้เพราะหม่องเตยเนี่ยพูดไทยไม่ค่อยได้
องเตยบอกว่าเอาศพของชอมินไปทิ้งจริงบอกว่าวันนั้นเห็นเพื่อนเป็นลมหมดสติไป
ไม่รู้ว่าเพื่อนตายด้วยความตกใจก็เลยเอาร่างเพื่อนไปทิ้งไว้ตรงจุดพบศพ
หม่องเตยเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็น สิบสาม ตุลาคม สองคนพากันขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะไปตลาดหนองเกตใหญ่
แล้วระหว่างทางอยู่ๆชอมินก็ล้มฟุบไปกับพื้นรถพ่วงข้างเลยด้วยความเมาทำอะไรไม่ถูก
ปลุกเท่าไหร่เพื่อนก็ไม่ฟื้นก็ตกใจเตลิดไปหมดเลยเอาร่างของชอมินไปทิ้งไว้ตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วหักกิ่งไม้มาวางคลุมร่างไว้ด้วยถามว่าอ้าวถ้าตกใจอะไรแล้วคุณอำพรางศพทำไมอะ
อ๋อเปล่าไม่ได้อำพราง ผมกลัวเพื่อนหนาว อืมแล้วหม่องเตยก็กลับไปที่แคมป์คนงาน หืม
ฟังเสียงเขานะคะ รู้ว่าเพื่อนตายไหม ทำไมถึงเอาเพื่อนไปวางตรงนั้นน่ะ
ผม ไม่รู้ครับ ไม่รู้ รู้ไหมไม่รู้ว่าเพื่อนตายเหรอแล้วทำไมถึงเอาเพื่อนไปวางตรงนั้นอะ
ผมคิดว่านอนผมให้นอนดีๆเลย แล้วทำไมถึงเอากิ่งไม้ไปคลุมเพื่อนด้วย
เออผมกลับมาบ้าน ทำไมเอาเอากิ่งไม้ไปคลุมล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คดีนี้สภ.บางละมุงบอกว่าคลี่คลายได้เพราะกล้องวงจรปิดเลยจริงๆอะค่ะ
ใช้เวลาตามที่ปรากฏในภาพแกะรอยจนรู้เบาะแสแล้วก็ได้ภาพวันเกิดเหตุมาหมดนะคะ
เบื้องต้นหม่องเตยมีใบอนุญาตทำงานในราชอาณาจักรไทยถูกต้อง ส่วนคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ยังไงก็ต้องโดนข้อหาอยู่ดีนะคะข้อหาแรกเลยคือปิดบังซ่อนเร้น
หรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายค่ะ
ก็ต้องมีการขยายผลแล้วก็เดี๋ยวต้องสืบสวนดำเนินคดีต่อไปแหละ
อันแน่ก็ต้องดูแล้วว่าตกลงเนี่ย ชอมินตายเพราะอะไร ครับ
เมาเหล้าหรืออะไรยังไงหรือมันมีการถูกทำให้ตายอันนี้
ก็ต้องขยายผลกันต่อไปนะคะ